ส่วนเรื่องนี้นะคะที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการก็แรงไม่แพ้กันค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อมีพฤติกรรมของวัยรุ่นสองกลุ่ม
จะเกิดวิบาท้ากันทักกันโอ้โหท้าตีท้าต่อยกันในโซเชียล
แล้วก็ยกพวกตะลุมบอลกันเป็นบ้านเล่นครับ
บ่อยครั้งก่อเหตุจนชาวบ้านเอื่อมละอา
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยยังไม่จบนะคะชาวบ้านอดรนทนไม่ไหว
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการมาก่อเหตุแล้วทำให้เยาวชนวัยสิบสี่ปี
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เหตุการณ์นี้คือสาหัสสองรายด้วยล่าสุดนะคะ
นี่คือคลิปที่มีการถ่ายเอาไว้ค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนกลุ่มนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ในพื้นที่สพสำรงใต้
คือหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยตำรวจก็ได้รับการแจ้ง
แล้วก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีนะคะ
เยาวชนต้องบอกว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะเลย
คนเจ็บที่สาหัสเนี่ยก็วัยสิบสี่ปีเท่านั้น
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ตำบลบางย่าแพรก

ทีนี้ในที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมมันจะเจอรถมอเตอร์ไซค์สีฟ้าจอดอยู่กลางถนน
แล้วก็ที่พื้นถนนเนี่ยค่ะคือสิ่งที่พบ
ก็จะพบพวกเศษหินขวดแก้วกระจายเกลื่อนเต็มพื้นเลยนะคะ
ห่างไปสักประมาณสามสิบเมตร
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ไปเจอนี่คือปลอกมีดหนึ่งอันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเจอระเบิดปิงปองอีกหนึ่งลูกด้วยค่ะ
นี่ระเบิดปิงปองที่วัยรุ่นใช้ก่อเหตุโอ้โหอาวุธครบมือจริงๆ
ทีนี้เหมือนกับใกล้กันอีกค่ะเจ้าที่ตรวจสอบดู
ก็เจอรถยนต์สีบรอนเทาจอดอยู่ใกล้เคียง
เป็นรถของชาวบ้านได้รับความเสียหายนะคะมีร่องรอยถูกมีดฟันที่บริเวณประตูหลังด้านซ้าย
ส่วนคนเจ็บสองคนเนี่ยอายุสิบสี่ปีคือเด็กชายเอฟค่ะแล้วก็อีกคนคือคือเด็กชายฟลุกนะคะ
ก็บาดเจ็บสาหัสค่ะเห็นบอกว่าเด็กชายฟลุกเนี่ยถูกฟันที่นิ้วข้างซ้ายเกือบขาด
ส่วนอีกคนถูกฟันที่ลำคอเป็นแผลขนาดใหญ่ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนนะคะทราบว่าวัยรุ่นสองกลุ่มนี้เอาตรงๆคือไม่ถูกกันตั้งแต่แรก
กลุ่มนึงเนี่ยเป็นเด็กแถววัดบางย่าแพรก ส่วนอีกกลุ่มเป็นเด็กแถวซอยโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ท้าตีท้าต่อยทักแชทกันโอ้โหวิวาทะในโซเชียล
ก่อนที่เหมือนกับจะมีเด็กหญิงขวัญวัยสิบสี่ปีเป็นคู่กรณี
ส่งคลิปมาท้าทายค่ะมาท้าทายกลุ่มของอีกฝั่งหนึ่งก่อน
พอท้าทายไปมาค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าก็เหมือนกับมีการยกพวกกันมา
แล้วก็ใช้อาวุธมีดเนี่ยปืนแล้วก็ระเบิดปิงปองเนี่ยไล่ปลาไล่ฟันกันนะคะ
แล้วจังหวะหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับตัวคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าฝั่งคู่กรณีกลุ่มนึงเนี่ยมีการปาระเบิดปิงปองมาใส่
แต่ว่าระเบิดปิงปองไม่ทำงานก็เหมือนกับฝั่งของเธอเอง
ก็มีการหยิบระเบิดปิงปองปลากลับขึ้นไปอะค่ะ
ก่อนที่จะโดนฝั่งนู้นเนี่ยใช้มีดไล่ฟัน
จนกระทั่งมีคนเจ็บสาหัสสองรายอย่างที่เห็น
ฟังเพิ่มเติมคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ ตะโกนท้าทายกันเหรอ ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็มาจอดตรงนี้ หนูมาซื้อของพอดีทีนี้มันก็มา
กันเลยทีนี้หนูก็มันปลาระเบิดมาแต่ไม่แตกหนูก็เลยหยิบแล้วก็ปลาใส่มัน ปลาใส่ปลาใส่หนูนี่แหละ แต่ว่ามันไม่แตกหนูก็เลยหยิบมาปลาใส่มันกลับ แล้วนี้หนูเดินไปตรงนั้น ปลาใส่เราหรือปลาอะไร เออปลาระเบิดใส่เรา อืม

ทีนี้มันเหมือนจะฟันมั้งแต่ว่ามันก็ไม่ฟัน
มันมันเหมือนมันง้างเฉยๆอะ

นายสาราวุฒิเพชรพลายวัยสามสิบเก้าปีค่ะ
ตัวเขาเองก็บอกว่าเห็นเด็กแถวนั้นออกมาซื้อของตามร้านสะดวกซื้อสักพักนึง
กลุ่มเด็กกลุ่มนี้ก็วิ่งหนีตายเหมือนกับโดนไล่ทำร้าย
สักพักหนึ่งคนที่อยู่แถวนั้นชาวบ้านเองก็มองเห็นว่าผู้บาดเจ็บมีอาการไม่ค่อยดี

ฝั่งคนก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จ
ก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยอะค่ะ
เห็นเพื่อนโดนฟันมันก็เข้ามาคือเข้ามาปุ๊บแล้วไอ้
มันก็โดนอีกทีนึงน่าจะไอ้คนที่โดนมือแต่มันวิ่งหนีไปทางไหนผมมองไม่
ตอนนั้นอาการน้องเขาเป็นไงยังมีสติไหม?
ว่าเขาเดินมาเดินมาจับคอจับคอปุ๊บเหมือนก็จะล้ม
ผมเลยถามว่านี่มาหาน้าเดี๋ยวน้าพาไปพาไปหาหมอขอดูแผลหน่อย
พอเห็นแผลผมก็เลยเอาเสื้อแปะเข้าไป
พอแปะปุ๊บก็เอามอไซค์

ต้องเอาตรงนี้ลงมา นี่ ครับระวัง คอตรงลูกลูกกระเดือกเลยใช่ไหม

ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับชาวบ้านอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นายนบ
เขาบอกว่าโอ้โหเบื่อหน่ายเหลือเกิน

วัยรุ่นสองกลุ่มนี้ค่ะมักจะมาท้าทาย
มาเจอกันแถวบริเวณถนนเรียบด่วนบางย่าแพรกนี่แหละ
แล้วก็เหมือนกับมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสกันแบบนี้

ชาวบ้านบอกว่าวอนตำรวจเข้ามาตรวจสอบหน่อยนะคะ
เอามา มา มา เรียกแหลมออกมา หวัดดี แม่ดี ใช่พี่ผมว่าเพื่อนอะพี่เออมึงกลับบ้านเชื่อพี่ ขอโทษครับแม่ นี่มันหลานแม่นะที่มึงจะฟันเนี่ย มันหลานแม่นะ เอาล่ะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองสัปดาห์ก่อน

ผู้เสียหายชาวบ้านรวมทั้งคนที่อยู่แถวนั้น

มาตามล่าตามตัวเยาวชนกลุ่มนี้
และช่วยมาไล่เลี่ยงมาตรวจสอบดู
อย่าให้มาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ
ท้ายที่สุดค่ะตำรวจจะมีการเรียกตัวคนก่อเหตุ
หรือว่าเรียกตัวคนที่อยู่ในพื้นที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ